ไปดูนี่งูกันบ้างคุณผู้ชม
เปิดประตูหรือจะปิดประตูต้องระวัง

ช่วงที่กำลังเปิดประตูน้องไปตองคุณชิสาเห็นไหมเปิดเอ๊ะทำไมมันเปิดไม่ค่อยได้ ติดอะไร

ดันต้องดัน เออสักพักอะปิด

มาหยอดตรงประตู หยอดตรงงูมั้งเห็นแล้วให้มันลื่นไง ว้าย

โอ้โหตกใจสิครับ

อย่างนี้ตอนแรกเธอกะจะเรียกกู้ภัย
แต่เอ๊ะนึกขึ้นได้รอปภที่หมู่บ้านนี้ก็ฝีมือดีไม่ธรรมดา

หมู่บ้านดิฉันก็ใช้รอปภจับมานักต่อนักแล้ว
คุณพี่รอปภไม่รอช้า
มาทันทีจัดการกับเจ้างูเหลือมตัวนี้เป็นที่เรียบร้อย

น่ากลัวนะไม่ใช่จัดการง่าย

แต่น่ากลัวจริงคือแต่ปกติรอปภที่หมู่บ้านเขาจะมีอุปกรณ์จับงู
อย่างเช่นหมู่บ้านดิฉันถ้าเจองูก็คือแจ้งรอปภเหมือนกัน
บอกเจ้าหน้าที่เขาดีกว่าให้เขาไปจัดการนะค่ะ